เอามาดูเรื่องของการเมืองกันบ้างแต่พูดแบบนี้ไม่ต้องเครียดนะคะ
คุณผู้ชมค่ะการเมืองคึกคักก็จริงแต่วงการบันเทิงเนี่ยคึกคักยิ่งกว่า
ไม่ต้องสับสนว่าจะเลือกพักไหนเลือกใครดีเราตั้งชื่อพักให้เลยกันนะ
โอ้โหเมื่อวานนี้สนุกสนุกนะคะพักเพื่อเพื่อนก็มานะคะหลายคนมากนะคะ
ตอนนี้อยากจะเป็นสอสอกันขึ้นมาหรือยังไงก็ไม่รู้
นี่คนหล่อระดับพระเอกอย่างน้องนายนพัฒน์ก็กำลังมีผลงานหนังเรื่องใหม่นะฮะ
สโลแกนพักของเขานะคะก็คือมุ่งจริงใจใฝ่ลายหาแม้เป็นแค่ที่ปรึกษาก็
โอ้ยคุณผู้ชมดูช้ำ

อ้าวเปลี่ยนไปดูพักนี้กันบ้างค่ะน่าจะได้คะแนนจากพ่อบ้านเยอะหน่อยนะคะ
สำหรับพักของเฮียแท็กพระรันยูเขาหัวหน้าพักเพื่อผัวค่ะ
ทำทุกอย่างนะฮะรณรงค์ให้พ่อบ้านเนี่ยเที่ยวกลางคืน
ลดปัญหาการใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน
คืออยู่บ้านเปิดแอร์มันเปลืองไงไปเปิดที่อื่นดีกว่านะฮะ
แล้วก็เพิ่มเบี้ยเลี้ยงสามีปกติเนี่ยเปิดกระเป๋าตังค์มาหนุ่มเนี่ย
เงินไม่ถึงร้อยหรอกเมียให้ใช้กันนะคุณนะ
แท็กบอกว่าให้เพิ่มมาเดือนละหมื่นห้าแถมแจกเงินห้าพันเอาไว้เที่ยวอ่าง
อ่างทอง แล้วก็เพิ่มกฎหมายภรรยาด้วย
บอกว่าห้ามเก็บเงินสามีเพื่อลดปัญหาแอบซ่อนเงินนะฮะ
คือถ้าเมียไม่มาหาเงินเนี่ยผัวก็จะไม่ซ่อนไม่เกิดปัญหานี้แน่นอนนะฮะ
พักนี้อาจจะครองใจพ่อบ้านใจกล้ากันทั้งประเทศเลยนะคะ
เอาใจพ่อบ้านกันแล้วเอาใจแม่บ้านกันบ้างค่ะ
แนะนำให้กาพักนี้กันเลยดีกว่าพักเพื่อเมียค่ะ
เจ้าตัวลั่นนโยบายบอกว่าถึงแม้ชาตินี้ไม่ได้เป็นผู้นำแต่เราต้องเป็นผู้ตามที่ดี
ดูแบบยอมจำนวนอย่างนี้เนาะยอมรับแล้ว
ชีวิตเลือกไม่ได้แล้วก็ซื้อน้ำปลาซื้อผงซักฟอกไปวัน
ชื่อพักเขานี่คุณคะพักนี้ไม่คืนเงินเลยนะ ร้อนตัวไหมล่ะ ดูร้อนตัวขึ้นมาเลย
แล้วดูชื่อหัวหน้าพักเขาคุณคะสุภักชยามาทวงตังค์ ไม่ให้ก็ต้องให้แล้วล่ะนะ ชัดเจน
สนับสนุนนโยบายแจกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสำหรับผู้ประสบภัยทางการทวงเงิน
คือบางทีเจ้าหนี้อย่างเรานี่ก็น่าสงสารนะคุณทวงแล้วทวงอีกต้องหน้าบางขนาดไหน
ไปทวงเขาไม่กล้าทวงอีกนะฮะทั้งที่เป็นคนให้เงินเขายืมอีก
แถมด้วยระบบตามตบอัตโนมัติโอ้อันนี้ออกแนวโหดนะคะเมื่อเลยกำหนดวันชำระหนี้
รักใครชอบใครกาเบอร์สามสิบสามอันนี้ไม่ใช่หมายเลขพักนะคุณเป็นยอดเงินคงเหลือในบัญชีเขาเขาว่าอย่างนั้น
เอาไปปิดท้ายกันที่พักของคุณหมอกันดีกว่าค่ะมันต้องห่วงใยใส่ใจสุขภาพประชาชนนะ
ในนามของหมอกล้องหัวหน้าพักขอมาในชื่อพักนี้ฝุ่นก็จะเยอะ
ไอดังคุกคุกคุกเลยอย่างนี้นะ